ประเด็นการถือครองหุ้นสื่อของสอสอ
กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
เมื่อวันนี้ประธานสภาผู้แทนรัศดร
ได้ส่งรายชื่อสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร สามสิบ คน
ให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัตินะครับ

ในที่สุดประธานสภาผู้แทนรัศดรได้ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูล
ให้วินิจฉัยสมาชิกภาพของสามสิบสสในสี่พักการเมือง
กรณีถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนแล้วในวันนี้
ตามที่สสพักอนาคตใหม่ได้เข้าชื่อร้อง
ตามคำร้องได้ยกคำพิพากษาของสารดีกา
ในคดีของอดีตสามผู้สมัครที่ถือหุ้นสื่อมวลชน
ซึ่งสารได้ตัดสินว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติ
เป็นบรรทัศน์ในการพิจารณาถึงการถือหุ้นของอีกสามสิบสส.
สำหรับสอสอที่ถูกยื่นคำร้องในล็อตแรก
ประกอบด้วยสสพักพลังประชารัฐ ยี่สิบเจ็ด คน
อาทินายนัทพลทีพสุวรรณ นายวิรกรคำประกอบ นายฐานิต
และนางสาวตรีนุษย์สองพี่น้องตระกูลเทียนทอง
นางสาวปรินาไกลคุบและนายชาญวิทย์วิภูสิริ
ส่วนอีกสามคนที่เหลือมาจากสามพักการเมืองคือ
พรรครวมพลังประชาชาติไทย หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล
พรรคประชาภิวัฒน์นายสมเกียจสรลำ
และพักชาติพัฒนานายเทวันลิปตะพันลบ
นอกจากนี้ยังมี สิบเอ็ด รายชื่อที่สภาผู้แทนราษฎร
อยู่ระหว่างการตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร
ก่อนที่จะส่งไปยังสารรัฐธรรมนูล
ขณะเดียวกันปฏิเสธไม่ได้ว่าการตรวจสอบของพักอนาคตใหม่ครั้งนี้
ไม่ใช่การตรวจสอบที่ต้องการตรวจสอบ
แต่เป็นไปเพราะต้องการย้อนเกร็ดการใช้กฎหมายให้เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกัน
ทั้งในการรับคำร้องที่ใช้ระยะเวลาเพียงเจ็ดวัน
และสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ไว้ชั่วคราว
พักพลังประชารัฐที่สอสอในสังกัดถูกยื่นคำร้องมากที่สุดมีความเคลื่อนไหว
โดยนายวิเชียรชวลิตนายทะเบียนพักระบุว่า
พลังประชารัฐได้เตรียมข้อมูลไว้ชี้แจงต่อสารรัฐธรรมนูญแล้ว
แต่การที่จะยืนยันว่าสอสอทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนมีคุณสมบัติถูกต้องหรือไม่นั้น
คงไม่เหมาะสมเพราะเป็นอำนาจการวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
แต่ก่อนหน้านี้พักพลังประชารัฐได้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครทุกคนอย่างละเอียดแล้ว
ดังนั้นเรื่องนี้ถือเป็นบทบัญญัติใหม่ตามที่รัฐธรรมนูญไม่เคยมีบรรทัดฐานมาก่อน
แต่ก่อนที่จะไปถึงคำร้องที่ถูกยื่นโดยพักอนาคตใหม่นั้น
จะต้องจับตากรณีของนายธนทรก่อน
ซึ่งก่อนหน้านี้สารรัฐธรรมนูลมีมติเอกชั้น
รับคำร้องวินิจฉัยคุณสมบัติของนายธนทรไว้
และเปิดโอกาสให้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายในวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
แต่นายธนทรได้ยื่นคำร้องต่อสารขอขยายระยะเวลาชี้แจงออกไปอีก สามสิบ วัน
หรือวันที่ แปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้
สุดท้ายชะตากรรมของนายธนทรจะสามารถกำหนดชะตากรรมของ สี่สิบเอ็ด สสหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของสารรัฐธรรมนูล
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน